อ้าวมีอีกคลิปมาให้ดูกันค่ะเห็นกันแล้วหรือยัง
คือปกติเราจะเห็นพวกเหมือนเครื่องพ่นควันไหลยุงไหลแมลง
ตามเลือกสวนไร่นาใช่ไหมที่เขาจะใช้กันอะ
ทีนี้มันมีชาวต่างชาติคนหนึ่งเข้ามาเดินพ่นแต่พ่นในย่านท่องเที่ยวหาดป่าตองค่ะ
ลักษณะคือพ่นใส่หน้าคนที่เดินผ่านไปผ่านมา

ประเด็นคือมันไม่ใช่ยากันยุงหรือยาไล่ยุงไงคะ

เป็นยังไงชำปอดกันเลยไหมคะ

นี่คือพ่นใส่หน้าแบบพร้อมจะสูดดมกันขนาดนั้นเลยเหรอ?
นี่โซเชียลวิจารณ์กันอีกแล้วคลิปนี้
คือมีคนแชร์กันเยอะมากค่ะเป็นชาวต่างชาติ

แต่เอากัญชาเป็นตัวเผาไหม้จนเกิดเป็นควัน
แล้วก็เดินพ่นทั่วซอยบังลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งแน่นอนบางลามันคือถนนคนเดินที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยไปกันเยอะอยู่แล้ว
ลักษณะคือพ่นเข้าหน้าต้องการให้สูดเข้าไปให้ฉ่ำปอดแบบนั้นเลย

เรียกร้องให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบกันหน่อย
ล่าสุดกลางดึกนะคะคือวันที่สิบแปด ช่วงเที่ยงคืนต่อเนื่อง สิบเก้านี่แหละ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและตำรวจสภป่าตองค่ะ
ไปตรวจสอบในซอยบางลาซึ่งเป็นจุดที่เกิดคลิป
เพื่อตรวจสอบใบอนุญาตกับร้านจำหน่ายและผลิตกัญชา
เพื่อให้ปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด

ประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตอง
เขาบอกว่าผมตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
เรื่องต้นรู้สึกว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่เขาทำคอนเทนต์
เพราะเขากำลังจะเปิดร้านขายกัญชาใหม่ใกล้สนามบินนานาชาติภูเก็ต
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทราบพิกัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณวีรวิทย์หน่อยสิ เขาก็รู้ว่าบางลาเองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเองเขาก็มาโปรโมทแต่ด้วยความที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการในนี้ผมก็ไม่ได้ไปปรักปรำเขาว่าว่า โน่นนี่ นั่นนะครับในเรื่องของข้อกฎหมาย ต่างๆเนี่ยผมว่า ทางเจ้าหน้าที่ส สจเองจะต้องจะต้องชัดเจนมากกว่านี้นั้นไม่ใช่ว่ามาใช้ในพื้นที่ของสาธารณะเดี๋ยวจะมี การลงพื้นที่ด้วยนะครับ เดี๋ยวสัก ครู่นะฮะไปดูจุด เมื่อคืนนี้ที่ทำให้
ทีนี้เขาบอกว่าตำรวจได้พิกัดแล้วใช่ไหมคะช่วงประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละต่อเนื่อง
ของเช้ามืดวันนี้เลยอะตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปหาผู้ชายคนนี้เลยนะคะ
ชาวต่างชาติที่เอาไอ้เครื่องพ่นกัญชาไปเดินพ่นแถวบางลาเนี่ย

คือไปคุยก่อนไปพูดคุยไปชี้แจงไปทำความเข้าใจว่า
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่พื้นที่สาธารณะกฎหมายไม่ได้อนุญาต
แล้วก็ให้อัดคลิปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใจความก็คือผมเสียใจมากที่ทำลงไป
ผมรู้เท่าไม่ถึงการและยังรักประเทศไทย
โอ้สำเนียงไม่ค่อยชัดเพราะเป็นฝรั่ง
อ่าแบบนั้นแต่คิดว่าเขาคงพูดภาษาอังกฤษแล้วค่ะ
ซึ่งเขาบอกเขาจะเดินทางกลับอเมริกาค่ำวันนี้แล้ว
แล้วก็เอ้าคุณจะเปิดร้านกัญชาใกล้สนามบินภูเก็ตแล้ว

ปรากฏว่าผู้กำกับการสพป่าตองพันธุ์ตำรวจเอกสุจินบอกว่า
จากการสอบถามเนี่ยปรากฏว่าจริงเขาแค่อยากทำคอนเทนต์เพื่อโปรโมทกัญชา

ไม่พบว่ามีการเปิดร้านในซอยบางลานะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วคือการสื่อสารคลาดเคลื่อน
เปิดร้านจริงไม่เปิดร้านจริงหรืออย่างไรกันแน่นะคะ
แต่ตำรวจพ่วงกับสพป่าตองบอกว่า
อำนาจจับกลุ่มเนี่ยมันเป็นของอีกหน่วยงานหนึ่ง
ทางตำรวจก็เลยทำได้แค่ว่ากล่าวตักเตือน
และให้นักท่องเที่ยวอัดคลิปขอโทษชาวภูเก็ตเท่านั้นเองค่ะ

อำนาจจับกุม เป็นของอีกหน่วยงาน อันนี้ต้องเป็นหน่วยไหนอืมอืม
จริงมันมีกฎหมายใช่ไหมคะที่บอกว่า
คือห้ามออกมาในที่สาธารณะใช่ไหมเพื่อสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องเป็นอำนาจของหน่วยงานไหนในการจับกลุ่มหรือเปล่า